สาวสวยคัมแบ็คสู่วงการภาพยนตร์ไม่ได้เล่นมาสิบห้าปีนะ

เซเยสรับเล่นเธอกับฉันกับฉัน

แล้วก็ขออัปเดตนอกจากเรื่องผลงานของพี่กระแตสุภักษรแล้ว
เรื่องเพื่อนพี่แต่ด้วยยังไงพี่
ข่าวลงข่าวลือของคุณหนิงปณิตาที่ถูกโยงว่าเป็นนางร้ายใจบุญสามีติดหญิง

เจ้าตัวบอกว่าไม่เกี่ยงเลยจ้ามาได้เลย
หนังละครโฆษณาจัดมาโลดแม่พร้อมค่ะ
แต่จะขอเว้นแนวหนึ่งแนวเดียวที่จะไม่รับ

เพราะอะไรแม่บอกว่าแม่หุ่นยังไม่ได้หุ่นยังไม่เฟิร์ม
นอกนั้นพร้อมหมดแต่เอาจริงสวยมากแล้วนะ
ส่วนที่มีข่าวลือว่านางร้ายใจบุญสามีมีบ้านเล็กบ้านน้อยจนทนไม่ไหวต้องขอหย่า
คนก็พุ่งเป้าไปเลยไม่ได้พุ่งหาพี่กะแตพุ่งไปที่เพื่อนของพี่กะแต
จัดคนสวยไงพี่หนิงปณิตาพี่กะแตก็บอกสื่อว่าอุ๊ยไม่น่าใช่หนิงหรอก
เพราะว่าอะไรที่ผ่านมาเนี่ยคุยกับหนิงตลอดรู้กันทุกเรื่องอยู่แล้ว
แม้ว่าชีวิตคู่ของแต่ละบ้านเนี่ยก็ต้องมีเรื่องกระทบกระทั่งปัญหาลิ้นกับฟันกันบ้าง
แต่เรื่องที่บอกว่าเป็นพี่หนิงเนี่ยส่วนตัวพี่กระแตบอกว่าไม่เคยได้รับสารตรงอะไรแบบนี้มาเลยนะคะ
หนิงเองก็ไม่เคยโทรมาเมาส์มอยอะไรวอนดีกว่าไม่อยากให้คนโยงกันไปไกลกว่านี้ค่ะ
น่าจะไม่ใช่อะค่ะเพราะว่ากระตาก็คุยกันตลอดอะนะคะก็ยังไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีเรื่องอะไรกันอะไรอย่างนี้ค่ะก็ทุกเรื่อง
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องลูกอะค่ะคือเรื่องเรื่องเด็กมากกว่ากระแตว่าชีวิตคู่มันก็มีปัญหาแหละแต่ว่าแต่ว่ากระแตก็ไม่เชื่อว่าเรื่องที่ที่บอกมาจะเป็นพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่ากระแตก็ไม่ได้รับสารอะไรตรงนั้นเลยพี่หนิงก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการโทรมาหรือว่าอะไรเล่าเรื่องนี้เลยอะค่ะคือทุกคนก็เป็นห่วงแหละค่ะแล้วกระแตก็เป็นห่วงนิรินทร์กระแตก็เป็นห่วงทุกคนในครอบครัวค่ะกระแตก็ไม่อยากให้ให้ไปโยงอะไร
นะอย่าไปโยงแบบนั้น เลย อืม ค่ะ อืม เอาเป็นว่า อย่าไปโยง ข่าวเมาส์ข่าวลือถ้าเกิดว่าเพื่อนเราโดนอะไรแบบนั้นจริง มีหรือจะไม่สายตรงหา
ฉันเห็นในไอจีพี่หนิงอะนะกับสามีเขาก็รักกันจะตาย กับคุณจิน กับคุณจิน
มาแล้วเธอยังไงเขาบอกว่ายังรักดีเหมือนเดิมเลยแต่ว่าที่จินหายไปไม่ใช่ไปไหนนะไปไหนไปปาร์ตี้บ้านเพื่อน
ชอบดิ้งอะนะคุณผู้ชม เข้าใจได้ อ๋อ สรุปไม่ต้องห่วงบ้านหนิงนะห่วงบ้านตัวเองดีกว่า แต่ ไม่ได้นานนะเพราะอะไรลูกสาวโทรตาม เออนี่โทรตาม